อีกหนึ่งคนที่ไม่รู้ว่าทุกวันสิบโมงครึ่งเวลาตำรวจออกมาแถลงเนี่ย
จะเชื่อถือหรือเปล่าก็คือรองต่อนั่นเองครับ

เมื่อวานนี้ท่านก็ไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจนะครับ
บอกว่าเขาเนี่ยมีพยานบุคคลที่สามารถจะเชื่อมโยงระบุ
ได้ว่าการตายของคุณแตงโมเป็นฆาตกรรมครับ
รองต่อหรือว่านายสันทนประยูณรัฐอดิตตำรวจสันติบาล
ไปเจอพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีนะครับ
ให้ข้อมูลคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
จริงแล้วเนี่ยท่านนัดหมายกับทางตำรวจไว้ตั้งแต่ห้ามีนาละ
แล้วก็เพิ่งจะไปเมื่อวานนี้ว่าจะขอให้ข้อมูลพยาหลักฐาน
โดยทีมงานของนายสันทนาก็เอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมาสองเครื่องครับ
มีเครื่องปริ้นต์ด้วยนะฮะเตรียมพร้อมมาอย่างดีเลย
เอาเอาไปเองกะว่าไม่ให้ตำรวจเซฟอะไรว่างั้นเลย
ใช่ฮะใช้ข้อมูลของตัวเองหมดเลยนะฮะ
พยาหลักฐานที่ตนเองมีให้กับพนักงานสอบสวนครับ
ทีนี้คุณสันทนะเนี่ยบอกว่าเหตุผลที่เขาเสนอตัวเข้ามาเองเลยนะ
จะขอมาเป็นพยานในคดีนี้เนื่องจากว่า
คุณสันทนาเห็นใจแล้วก็สงสารคุณแตงโม
ทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวและครอบครัวของคุณแตงโมด้วย
ส่วนข้อมูลที่ได้รับมาครับก็มาจากบุคคลใกล้ชิดกับคนบนเรือ
นะครับเป็นบุคคลใกล้ชิดกับคนบนเรือไม่ใช่คนบนเรือนะฮะ
ซึ่งบุคคลใกล้ชิดกับคนบนเรือเนี่ยมาเล่าให้รองต่อฟัง

แต่รองต่อไม่ได้พามาที่สพเมืองนนท์ด้วย
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวพามาแล้วจะอันตราย

เดี๋ยวจะไม่ได้รับการคุ้มครองนั่นเองครับ
ซึ่งรองต่อบอกว่าเชื่อว่าคดีนี้ยังไงก็ฆาตกรรมแน่นอน

แถมยังเป็นไปไม่ได้เลยที่ร่างของคุณตังโมจะถูกดูดเข้าไป
และหากดูจากลักษณะบาดแผลว่ามันมีความลึกเนี่ย
ก็ไม่มีความน่าเชื่อว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุครับ พยานหลักฐานทั้งหลาย ผมเรียนตรงๆผม ติดตามบ้างไม่ติดตามบ้างแต่น้ำหนักความสำ
คดีผมมีอยู่แล้ว ผมมีอยู่แล้วนะหรืออย่างล่าสุดก็มาเรื่อยๆดี ดีช่วยส่งกันนะพวกคุณในโซเชียลช่วยกันเถอะนะ

คนหลายล้านคนนะเป็นหูเป็นตา

คดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมแน่นอน
และก็
เดี๋ยวเอาอีกคนนึงเผื่อเผื่อเดี๋ยวจะไม่ต้องมาถามอีก

พูดเป็นแหมสคริปต์เดียวกันกับผม
ก็คือลูกน้องผมสิออกมาอีกคนมาช่วยกันเหรอ

แต่ก่อนจะพูดผมบอกชื่อเขาบางแจ๊กขอบใจ
นี่มีการเอ่ยถึงบังแจ๊กด้วย
บอกว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยบังแจ๊กเป็นลูกน้องรองต่อหรือเปล่า
ทำไมมันพูดสคริปต์คล้ายกันเลย
แต่ทีนี้ครับนักข่าวอยากจะรู้ว่า

ไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจชุดนี้หรือเปล่าเนี่ย

ใช่ฮะซึ่งท่านก็บอกว่าอ้าวก็ลองดูสิ
ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจไม่เห็นจะตอบคำถามสังคมเลย
แล้วอะไรที่ควรทำตำรวจกลับไม่ทำ

เออที่บอกว่าเนี่ยเข้ามาทำคดีนี้ด้วย

ให้มันเหมือนกับคดีที่ตลาดใหม่ดอนเมืองด้วย

นายสันทนาเคยเปิดเผยข้อมูลก่อนอันนี้
นายสันทนาเนี่ยบอกว่ายังไม่ได้ไปดูโซเชียลเลย
ก็ไม่ขอพูดถึงเพราะเดี๋ยวถ้ามันไม่ใช่เนี่ย

ส่วนที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ออกมากล่าวหาว่าโอ้อย่าไปฟังเลยรองต่อเนี่ย

รองต่อบอกว่างั้นขอฝากกลับไปบอกถึง
อัจฉริยะว่าตนไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ

เออไม่ได้รู้จักกันอย่ามาล้อเล่นแบบนี้

โอ้พูดแบบรุ่นใหญ่เลยแล้วท้าด้วยนะ
ถ้าเจอกันข้างนอกเนี่ยเจอได้เลย
ค่ะ เออสรุปแบบนี้ โอ้โหรอง
แสดงว่าตอนนี้สองค่ายก็คือค่ายหนึ่งเชื่อว่า
คุณแตงโมที่พลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

ค่ายหนึ่งเป็นเรื่องของการฆาตกรรมอำพราง
ค่ายตำรวจกับค่ายคนนอกสรุปไม่เหมือนกัน